หนุ่มเมืองตรังนั่งกินแกงหอยกะทิอยู่ดี
สักพักเฮเฉยเฮได้อย่างไร

ไม่ได้เฮเรื่องเชียร์บงเชียร์บอลนะ

เขาเฮเพราะว่าเขากินอยู่ดีเขาเจอกับมุกที่คาดว่า
คาดการณ์ไว้ก่อนนะอาจจะเป็นมุกเมโล

มันมีคุณค่ามีราคานะจ๊ะ
คราวนี้ถามหน่อยมุกเมโลไปเจอในหอยอะไรเข้า

หรือล่าสุดเคยเห็นในข่าวของไทยรัฐแล้วนี่แหละ
หอยแคลงเคยเจอแต่คราวนี้อยู่ในหอยหมู

นั่นตามเพื่อนบ้านมาดู หอยหมูหน้าตาเป็นยังไง
ไม่ใช่แค่เรางงเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะงงเหมือนกัน
แต่ผมเล่าไป เรื่อยก่อน ว่าที่นี่คือ บ้านเลขที่หนึ่ง สอง ทับสามมีชาว บ้านแถวนี้เคยเจอบ้างไหมคะไม่มีไม่มี
ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านท่าเรือหมู่หนึ่งตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ไปพบกับนายประกิจพิทักการอายุห้าสิบสองปี

มีตัวเล็กตัวใหญ่เป็นหอยทะเล
เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับนายประกิจเนี่ยเขาออกเรือไปหาหอยหมูนั่นแหละ
มาทำกับข้าวมื้อค่ำปกติไปหาประจำ
แล้วครานั้นได้มาสามสิบโตสามสิบตัว
ก็เลยนำหอยเนี่ยนะฮะมาแกะเอาเนื้อออกแล้วไปทำแกงกะทิใบชะพู

จะน่ากินน่าทานนะ ชอบอะ
นั่งกินอย่างอร่อย สักพัก กินไปเคี้ยวไป ค่ะ

เป๊ะเลย ก็คือหอยเปลือกแตก เคี้ยวฟันตัว
ตกใจเจอไอ้เม็ดมุกขาวน่ะอยู่ในหอยอยู่ในปากของเขาเอง
เขาก็เลยรีบบ้วนออกมาแล้วก็ดูซิว่ามันใช่เศษฟันเราหรือเปล่า

ถูกต้องสรุปไม่ใช่มันกลมแบบว่าเป็นรูปร่างที่มันไม่ได้กลมป๊อกซะทีเดียว
มันก็ กลมๆลีๆเอาไปดูแล้วก็ไปให้ผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านให้ชาวบ้านช่วยกันดูด้วย ค่ะ
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่สุดท้ายมีคนบอกเฮ้ยอาจจะเป็นมุกเมโลเพราะเราดูไทยรัฐทีวีบ่อย
ไทยรัฐทีวีเราทำข่าวมุกเมโลเยอะ

ก็เลยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะใช่หรือเปล่า
พอหนุ่มคนนี้เจ้าของมุกเนี่ยก็เลยเก็บเอาไว้แล้วก็นี่เอาเปลือกหอยให้ดูด้วยว่า
เราได้มาจากหอยแบบนี้ที่เขาเรียกว่าหอยหมูนะครับ
อะเดี๋ยวต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่ไปพิสูจน์ก่อน
เดี๋ยวเขาจะออกใบรับรองว่านี่คือมุกเมโลจริงหรือไม่
แล้วถ้าใช่จริงจะขายหรืออะไรก็แล้วแต่พี่เขา
โอ้โหเดี๋ยวนี้นะมาในรูปแบบของหอยเยอะเหมือนกัน